เรื่องนี้ค่ะก็มีหลายหน่วยงานพยายามจะดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ

อย่างธนาคารไทยพาณิชย์ถ้าคุณผู้ชมเห็นกันในช่วงนี้
เขาจะมีประกาศส่งฟรีทุกออเดอร์สำหรับร้านค้า
คือเป็นโครงการที่จะช่วยร้านค้าเล็กที่ไม่ได้มีชื่อเสียง
ไม่ได้มีเงินเยอะเนี่ยนะคะเป็นร้านริมทางเนี่ย
เพื่อที่จะให้สั่งอาหารแล้วก็ไปส่งฟรี
ก็ปรากฏว่ามีคนเนี่ยนะคะไป เรียกว่าไปกลั่นแกล้งก็ว่าได้นะคะ
สั่งอาหารจำนวนเล็กน้อยแต่ส่งข้ามจังหวัดให้เขาส่งข้ามจังหวัด
คือเป็นการจงใจแกล้งเลยค่ะเนี่ยค่ะ
เป็นเรื่องที่ทางธนาคารไทยพาณิชย์เขาไปร่วมกับแอปพลิเคชันโรบินฮูดนะคะ
เขาตั้งใจที่จะช่วยลดภาระกับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการ
แล้วก็ช่วยเหลือร้านเล็กที่เดือดร้อนด้วยนะคะ
วันที่เขาจะทำโครงการนี้ปรากฏว่ามีลูกค้าบางคนอย่างที่ดิฉันบอก
สั่งอาหารด้วยเมนูและราคาแล้วเทียบกับระยะทางแล้วมันไม่เหมาะสม
อย่างเช่นสั่งไข่ดาวห้าบาท จากปทุมให้ไปส่งสมุทรปราการ

หรือสั่งโรตีนะคะจากประเวทให้ไปส่งสมุทรสาคร
คือคือเห็นก็รู้ว่าอย่างนี้คือตั้งใจกันแกล้งตั้งใจเล่นสนุก

คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางทีมโรบินฮูดนะคะ
กับทางผู้ที่เขาพัฒนาแล้วก็ให้บริการนี้เขาบอกว่า
พอเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีการปรับระยะทางใหม่เลยค่ะ
จะได้ช่วยเหลือร้านค้าใกล้บ้านตามเจตนารมณ์อย่างแท้จริง
แต่ว่ามันไม่จบนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางรองอธิบดีอายการ
สำนักงานคดีปราบปรามทุจริตภาคเก้า
ท่านโพสต์เรื่องนี้เลยค่ะบอกว่ากลั่นแกล้งกันแบบนี้เนี่ย
ระวังนะคะเพราะว่ามีโทษนะปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แล้วก็เรียกค่าเสียหายได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
กฎหมายอาญามาตราสามเก้าเจ็ดบอกว่า
ผู้ใดกระทำด้วยประการใดต่อผู้อื่นอันเป็นการรังแก่
ให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญ
จะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน
แล้วกฎหมายคุ้มครองทุกอาชีพทุกคน
ไม่เลือกรวยจนใหญ่เล็กไม่สำคัญ

สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีอาญา

เพราะฉะนั้นถ้าเขาเอาเรื่องจริงคุณมีความผิดนะ